ต้องเจอกับเด็กคนนี้บอกเลยนะว่าร้องเองก็เงียบเองได้ครับ
เป็นไง
ร้องเองก็เงียบเอง
ร้องเองเงียบเอง

เงียบเงียบเงียบ เงียบ

ไม่ไม่บอกปลอบใจตัวเอง
ผมต้องยอมใจจริงนะคุณพ่อคุณแม่เขาฝึกมาดี

โอเคร้องเสร็จเงียบนะเงียบเสร็จนอน

ลูกยังไง หรือว่ากระตุกปั๊ก
แล้วเงียบเองได้เป็นพัดลมเชียร์

ผมขอละกันคุณส่งข้อความมาหน่อย

แล้วก็ให้เป็นความรู้กับผู้ปกครองทั่วประเทศค่ะ

จัดการตัวเองเสร็จสับเลย ใช่

จะเป็นเคล็ดลับที่ดีที่คนทั่วประเทศอยากรู้

ตอนนี้สี่ขวบกำลังสนุกสนานกับการเรียนรู้เลย
บางอย่างบอกให้ทำไม่ทำ